ทีนี้อาหารการกินไปแล้วพาไปเที่ยวบ้าง
นี่เอาจริงนะพื้นที่แต่ละพื้นที่ตอนนี้

ตอนกลางคืนประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศา
พอมาตอนเช้าแคปหน้าจอส่งมาให้ดู
ที่อำเภอเมืองเชียงรายสิบองศา

อย่างที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าขึ้นไปที่ดอยอ่างขางเนี่ย
จะเห็นเหมือยขาบหรือว่าน้ำค้างแข็งแล้วนะคะ
แต่ดูสิทำไมดูเงียบเหงาจังเลย

ใช่เนี่ยนักท่องเที่ยวกลัวโควิดไงคุณทัศนัย
นี่บรรยากาศเมื่อเช้าที่สถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขาง
ก็มีปรากฏการณ์เป็นเหมือยขาบนะคะ
ขึ้นในพื้นที่แปลงผลไม้เมืองหนาวแล้วก็พื้นที่ทั่วไป
ท้องฟ้าเปิดค่ะอุณหภูมิสูงสุด
อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียส ต่ำสุด สอง องศา
ส่วนบริเวณยอดย่าเนี่ยโอ้โห ศูนย์จุดห้า องศา
แล้วก็อุณหภูมิตามแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในพื้นที่
ก็มีอุณหภูมิสูงสุดยี่สิบสามองศา
บริเวณดอยลางเนี่ยนะต่ำสุดเจ็ดองศา
อย่างที่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาต่ำสุด แปด องศา

ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวไม่ได้มาเที่ยวกันในช่วงนี้

ส่วนที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบพาไปดูหน่อยค่ะ
อากาศหนาวเย็นต่อเนื่องเลย
ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเมื่อเช้า
ดูสิหนาวต้องทำร่างกายให้อบอุ่นตายแล้วลูกเล็กเด็กแดง
ก็นอกจากจะใส่เสื้อผ้าให้อุ่นแล้วเนี่ยนะคะ
ต้องมานั่งผิงไฟเพื่อคลายหนาว

ส่วนช่วงเช้าเนี่ย ที่บ้านนาทุ่ม
บ้านหนามแท่งที่เขตเทศบาลตำบลด่านซ้าย
ทั้งชาวบ้านทั้งผู้สูงอายุ

ตรงนั้นเนี่ยนะหมอกลงหนาเลย
ทัศนวิสัยในการมองเห็นยี่สิบเมตรเท่านั้นเอง
ขับรถขับราต้องระมัดระวังนะคะ
อุณหภูมิเมื่อเช้าเนี่ยสิบสี่องศา
และพื้นที่อื่นอย่างที่จังหวัดเลย
ตอนเช้าก็จะมีหมอกในบางพื้นที่
อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบสี่ องศา
อย่างยอดภูแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ
อย่างภูกระดึงเนี่ยอุณหภูมิ ห้าจุดห้า องศาเซลเซียส
อุทยานแห่งชาติภูเรือเนี่ยเจ็ดองศา
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวง เจ็ด องศาเหมือนกัน
แล้วก็ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตร
ที่สูงภูเรือ หก องศา
อุทยานแห่งชาติภูสวนทราย เก้า องศานะคะ

พาไปดูอีกหน่อยค่ะอีกสักจังหวัดหนึ่งที่ขอนแก่น
ขอนแก่นเช้าวันนี้เนี่ยอุณหภูมิลดลงค่ะ
อย่างที่ยอดภูเชิงเขาหุบเขา
อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียส
อย่างในเขตเมืองเนี่ยอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นมาหน่อย
คือ สิบสามถึงสิบห้า องศา ชาวขอนแก่นเขาก็ต้องทำร่างกายให้อบอุ่นค่ะ ตอนนี้เนี่ยต้องเอาเสื้อกันหนาว
สวมใส่กันแล้วนะคะเด็กที่ไปโรงเรียนเช้าวันนี้ก็โอ้โหตัวหนาขึ้นเยอะเลย
เพื่อไม่ให้เด็กเจ็บป่วยในช่วงนี้ด้วย
โรงเรียนก็บอกว่าบางทีใส่กางเกงขาสั้นมันหนาว

ก็อนุญาตให้ใส่กางเกงขายาวมาเรียนได้ด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิลดลงไปมากกว่านี้นะคะ
แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะอากาศเย็นเท่าไหร่หนาวเท่าไหร่เชื้อโรค
โดยเฉพาะโควิดมันจะอยู่ได้นานขึ้นมากกว่าเดิม